ต่อเนื่องเลยนะคะเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภ
มีให้มาอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะพาไปดูที่จังหวัดแพร่จังหวัดแรกกันก่อนเลย
คือชาวบ้านเนี่ยตอนนี้บอกว่าแม่น้ำยมแม่น้ำยมเนี่ยมันแห้งขอดแบบนี้ใช่ไหม
ออกไปหาปลางมหาหอยกันและสุดท้ายไปเจอนี่ค่ะ
เจออะไรอะเจออะไรอะ เทวรูปพญานาคปรกเจ็ดเศียร เนี่ยเนี่ยเห็นไหม อะไรมัน
มันจมอยู่ใต้น้ำใกล้ฝ่ายกระสอบทรายคุณค่ะคนที่ไปพบเนี่ยก็คือคุณยุทธสุดสาย
อายุเจ็ดสิบแปดปีเล่าบอกว่าขณะที่กำลังหาปลางมลงไปเจอวัตถุอะไรบางอย่าง
พอยกขึ้นเท่านั้นแหละค่ะตกอกตกใจเลย
เพราะว่าเป็นเทวรูปพญานาคปรกหล่อด้วยสำริด
สูงสักประมาณสามสิบเซนติเมตรหนึ่งไม้บรรทัดนะ
มีนาคเจ็ดเสียนเนี่ยส่วนบนเป็นผู้ชายถือตรี
ส่วนล่างเป็นพญานาคก็เลยรีบตระโกนบอกชาวบ้าน
ให้มาดูหลังจากนั้นค่ะข่าวมันกระจายไปไวมาก
แห่กันมาดูแบบนี้นะคะชาวบ้านก็เลยร่วมด้วยช่วยกัน
อันเชิญเทวรูปขึ้นจากแม่น้ำยมนำไปถวายพระอธิการสิบพัน
อนายลโยเจ้าอาวาสวัดวังวลเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย
ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการบูชาเหมือนเหมือนกันค่ะ
ไปไว้ที่ส่วนกลางนะคะซึ่งหลายคนแน่นอนเรียบร้อยแล้ว
ตีเป็นตัวเลขตีเป็นตัวเลขไปเรียบร้อยแล้ว
พูดถึงเรื่องของพญานาคแล้วอีกหนึ่งจุดค่ะ
ไม่ไปไม่ได้เลยนะคะที่บ้านดุงอุดรธานีค่ะ
นอกจากไปที่เกาะคำชโนธแล้วเขาบอกว่าจุดนี้ไปคำชโนธแล้วต้องไปที่นี่ต่อ
ชื่อว่าเกาะนาคีค่ะอยู่กลางฝ่ายท่ามะนาวที่บ้านดุงนี่แหละ
เขาบอกว่าเป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่นาคี เป็นหลานสาวของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
ซึ่งท่านรักมากที่สุด นักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภจากพ่อปู่แม่ย่าแล้ว
ก็จะลงเรือต่อไปเลยไปกราบเจ้าแม่นาคี เมื่อขอพรเสร็จ
ตามธรรมเนียมค่ะ ส่องดูเลขเด็ดส่องที่ไหนล่ะอ่างน้ำมนต์เหรอเปล่า
จุดนี้เขาส่องจากทูบกำยานซึ่งมีทูบกำยานที่คนดูแลเนี่ย
เขาจุดทิ้งไว้ตั้งแต่วันมาฆบูชาที่ผ่านมาผ่านมาจนถึงวันนี้แล้ว
เป็นยังไงบ้างคือเขาบอกว่าทูบกำยานเนี่ย
มันดับไปแล้วนะแต่มันไม่ล้มแล้วมันขดอยู่
เขาบอกมันเหมือนตัวเลขเลย ส่วนคนที่มากราบที่จุดธูปกำยานบูชาต่อ
เขาก็รอดูเลขต่อเช่นเดียวกันค่ะอันนี้เป็นจุดที่เขารอดูกันนะ
เราก็ส่องไม่เห็นเหมือนกันมีเลขอะไรนะ เออคุณผู้ชมพาไปวัดนี้กันหน่อย
ไม่ไปเนี่ยถือว่าไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวอาจจะถูกต่อว่าได้ที่ไหนอะเนี่ย ค่ะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอ นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่คือ อะไรอะ นี่ อ๋อกระซิบกระซิบกระซิบ
กุมารจุกดำน้องก้าวเลิฟเลิฟจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดที่มาแรงแซงทางโค้งมาก
เพราะงวดที่แล้วคุณเห็นแผงไข่ไหมให้เลขแม่นมาก
ชาวบ้านต้องกลับมาแก้บนมาจากหันคาชัยนาธ
กลับมาแก้บนกับน้องก้าวเลิฟเนี่ยแล้วไปกระซิบกันไปขอเลขกันนะคะ
ผู้โชคดีเนี่ยมากระซิบขอโชคขอลาบจากกุมารน้องก้าว
แล้วมีการนำสิ่งของนี้อย่างที่บอกไปมาแก้บนเพราะพี่คนนี้เขาโชคดี
ถูกลอตเตอรี่ได้เงินกว่าสามแสนบาทค่ะ
ก็เลยต้องนำไก่ต้ม๑๕๐ตัวไข่ไก่สามร้อยแผงมาแก้บน
พร้อมกับเขย่าเซียมซีนี่เห็นไหมเห็นไก่ไหมโอ้โหร้อยห้าสิบตัว
ถ้าไม่ดีจริงไม่มีคนแก้บน นั่นแน่เขาบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
เอาพญานาคมาแล้วกุมารมาแล้วทีนี้ตะเคียนก็ต้องมาค่ะ
ที่วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณ
จุดนี้มีต้นตะเคียนความยาว เก้าจุดเก้า เมตร เส้นรอบวง สามจุดหนึ่ง เมตร ลอยขึ้นมา
อยู่ที่ตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ศาลาในวัดต้นสน
ให้โชคให้ลาบกับเซียนตัวเลขต่อเนื่องนะดูได้จากชุดไทยสบายเฉียง
ที่เขาเอามาแก้บนยาวพลึบแบบนี้เลยนึกว่าเวดดิ้งสตูดิโอ
ล่าสุดมีสาวประเภทสองค่ะได้โชคได้ลาบจากเจ้าแม่ไป
ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยนะคะก็เลยเอาชุดไทยมาถวายตามธรรมเนียม
แล้วก็แต่งหน้าทำผมให้เจ้าแม่ตะเคียนอย่างสวยงามด้วยค่ะ ปิดท้ายพาขึ้นเหนือ
ไปที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปที่วัดศรีดอนมูล
ไปทำอะไรกันนะคุณ พระครูสิริสินสังวรหรือครูบาน้อยเตชบัญโย
เจ้าอาวาสวัดค่ะท่านได้เข้าปฏิบัติธรรมนิโรธกรรมในกระท่อมไม้ไผ่อะค่ะ
ในเขตราชวัฒน์เจ็ดชั้นเป็นเวลาสามวันสามคืน โดยไม่ฉันภัตตาหารนะคะ
ฉันเพียงน้ำที่นำมาจากวัดชื่อเป็นมงคลเก้าวันเพียงบาทเดียวเท่านั้น
ซึ่งปฏิบัติแบบนี้มาต่อเนื่องเป็นปีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
ครูบาน้อยได้อัญเชิญธงชัยชนะปราบมารบันดาลโชคมหาลาภ
ที่มีการเขียนคาถาไว้เต็มผืนทงเลยขึ้นสู่เสาแล้วก็มีการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด
ซึ่งชาวบ้านแน่นอน พอจุดประทัดปังปังปังปังปังแบบนี้จบปุ๊บมัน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
กันเอาเองนะคะคุณ